ค่ะก็ตามนั้นค่ะ
กับว่าเป็นการเลิกกันเลยอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่าเราอยากใช้คำว่าห่าง คือ ก็คือสถานะไม่เหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันค่ะก็ยัง
ก็ยังคุยกันแบบว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันอยู่ค่ะ

มีภาพออกมาให้ได้เห็นตลอด ค่ะก็

เออมัน
มีหลาย ๆ เหตุผลค่ะอืม คะ ตอนนี้ยังคุยได้คุยบ้างไหมคะ ค่ะ เออก็ คือยังไงนะ
คือแบบพอสถานะมันเปลี่ยนความรู้สึกเราเป็นไงบ้างแบบเศร้า
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราแฮปปี้อยู่แล้วนะคะ
มันเป็นหนูเชื่อว่าหลายคนคงรู้ว่า
เวลามีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วจะรู้สึกยังไง
หนูก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะ
ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็ห่างกัน

อย่างพอเราบอกว่าห่างหลายคนก็โยงโตโน่เข้ามาว่ามีส่วนกับประเด็นนี้
หนูไม่อยากให้โยงใครทั้งนั้นเลยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของนิชากับพี่ติมสองคนจริง
คือไม่อยากให้คนอื่นเขาต้องมาโดนว่าหรืออะไร

ค่ะ มีได้คุยไหมคะเพราะว่าเมื่อวานก็มีสื่อไปสัมภาษณ์โตโน่มาแล้ว
ได้มีโอกาสได้คุยกับโตโน่
คือเมื่อวานเนี่ยได้ไปเจอพี่โน่
แต่ว่าด้วยความที่เราไป งานศพของแฟนคลับ
ก็เลยไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลัง
เขาก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เป็นพี่น้องกันค่ะเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน
อยากจะฝากบอกอะไรสำหรับคนที่แบบโยง

คืออย่าโยงคนอื่นมาเกี่ยวเลยค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของนิชากับพี่ติมสองคนจริง
แล้วการที่โยงคนอื่นเข้ามามันก็ไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่
ไม่อยากให้ไปโยงกับใครทั้งนั้นนะคะ
ไม่เสียดายนะคะ มันเป็น
ก็อย่างที่หนูเคยพูดไปมันมันก็เป็นอะไรที่ที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเหมือนกันค่ะ ดูไทยรัฐทีวี